สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เสื้อผ้าซึ่งเป็นเครื่องแบบของสงการ
ดอก แปลก ๆดอกบนฟ้ายังหล่อทำไมใส่รูปนกแก้วนกขุนทองมันดอกตรง ไหนของ พี่ ดอกบน ฟ้าเป็นดวงดาว
ก็มีไง เกาะดอก คุณแม่ก็ สดใสเลยค่ะดูไหมคะ คุณแม่ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ

วันนี้วันที่สิบสามตรงวันสงกรานเลยนะคะ ถูกต้อง

สิบสามของของเดือนเมษาเนี่ยดี
ไม่ปีนี้วันสงการอยู่วันที่
สิบสี่ ดวงจะเปลี่ยนวันที่สิบสี่เนาะ อันนี้คือตามดวงดาว
ตามดวงดาวเขาบอกสงการจริงคือวันที่
แต่ถ้าสมมุติเรานับกันทั่วไปก็คือวันที่สิบสามเป็นวันสงการ

คนสาดน้ำเต็มถนนแล้วตอนนี้

เขาเอาน้ำสาดใส่หล่อนหรือเขาสาดน้ำกับหล่อน

คือเส้นข้างในยังโอเคแต่เส้นตรงน้ำวิภาวดีนี่ไม่

ได้ไปดักถูกได้ไปดักถูก ถ้าท่านผู้ชมยังดูรายการเราอยู่

เดี๋ยวเรามีข่าวดีมาบอกเรื่องวันสงกรานนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะคือ
ในช่วงนี้นะคะกรมศิลปากรเขาจัดกิจกรรมส่งน้ำพระบรมธาตุและเทพนพเคราะห์
เขาจะอันเชิญพระธาตุประดิษฐานในพระกรรณและเทวดานพเคราะห์เก้าองค์
มาให้ประชาชนส่งน้ำ
กราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล
ที่ศาลาสำราญมุขมาศ ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็ตรงสนามหลวงนะคะ ไปกันเลยไปกันเลยค่ะ
เก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาประกอบด้วย
มีทั้งหมดทุกวันเลยนะฮะพระอาทิตย์ซึ่งท่านทรงราชศรีนะฮะ
พระจันทร์ทรงม้าพระอังคารทรงมหิงสาก็คือ

ควายควายควายแล้วก็พระพุทธทรงคชสารพระพฤหัสทรงกวาง

นี่พิเศษก็คือพระราหูทรงพญาครุฑและพระเกศทรงนาค

ส่งกันได้เป็นพระเก่าแก่ใช่ไหม สวยด้วย
คือไปลดน้ำด้วยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นปฏิกรรมสวย
ซึ่งเป็นแบบลอยตัวท่าทางแล้วก็ลีลาเนี่ยสวยมากนะฮะ

ไปเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์ฟรีเนี่ยนะฮะ
ได้เข้าชมฟรีหมดเลยใส่ชุดไทยนะท่านผู้ชมนะ
ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาที่สุโขทัย
ที่กำแพงเพชรพนมรุ้งพิมายเมืองสิงศ์
และประสาทศรีเทพแล้วก็ประสาทภูพระบาทที่อุดรด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกัน

ผ้าขาวมะผ้าไฟผ้าไหมก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะ
แล้วก็แนะนำให้แต่ละที่จัดการประกวดผ้าไทย
จะได้แบบว่า ส่ง เสริม แล้วก็ทำให้แบบเป็นประจำไปเลยทุกปีนะฮะ อืม นี่ นี่นี่
แล้วก็แนะนำว่าไอ้การละเล่นแบบไทยเนี่ยเอากลับมาก็จะสนุกดีนะ
แบบว่าตีงูกินหางมอนซ่อนผ้าสบ้าขี่ม้าส่งเมืองลิงชิงหลักอะไรพวกนี้
ตอนนี้เนี่ยที่กระทรวงวัฒนธรรมเขายังให้สถานทูตเขาเชิญเอกอัก
สถานทูตทั้งหมดยี่สิบประเทศมาร่วมกัน
มีมาเลเซียคโคลัมเบียญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรยี่สิบประเทศเลย

มามาทำการทำวีดีโออวยพรพี่น้องชาวไทยในวันเทศกาลสงกรานต์
หลายท่านก็อาจจะได้เห็นนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

คนจีนจองตัวกันมาแบบว่า ข้ามปี เต็มเลย ถูกเนาะ

จวบหายไปหลายขวดเลยเธอ กลัวมากว่าจะตามไปหาที่บ้านนะ

เป็นชุดไทยที่เอาไว้แก้แก้บนเขาจะทำ
ครึ่งเดียว แต่นางก็เอาไปใส่ได้ดีกว่าไปซื้อซื้อชุดหนึ่งกี่บาทนะแองจี้ชุดชุดละกี่บาทชุดไทย
มาเถอะเพราะห้อยไว้ก็เต็ม ต้นไม้จะได้ สวย ก็ ยกมือ ไหว้ ขอท่านก็แล้ว กันอย่าไปขโมยบ้านดิฉัน เองเอออันนั้นขโมยไปขายต่อหาเงินไม่ดี เอออันนั้นไม่ใช่เออ ถูก ขอท่านดีๆจริง ๆเพราะว่าตูทำไปทำมาเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรารวบรวมกันมาเนี่ยถ้าสมมติลอง

ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กทนายคู่ใจก็ออกมาโพสต์เตือนสติเอาไว้ก่อน
คุณผู้ชมนะ ให้ความรู้ในเรื่องของการเล่นน้ำอย่างสุภาพเปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมามักมีปัญหาการเล่นสงกรานต์แบบเกินความเป็นไทยโดยเฉพาะวัยรุ่น วัยโจบางคนเนี่ยบางกลุ่มที่สนุกแต่ตนฝ่ายเดียวบนกองทุกข์ของคนอื่น ฉกฉวยโอกาสในการบังคับสาวเล่นแป้งหรือว่าเล่นน้ำโดยสาวเจ้าไม่เต็มใจที่จะเล่นว่า อืม อืมอืมหรือว่าติดธุระปะปังอื่นๆที่ต้องทำดังนั้นจึงขอย้ำเตือนว่ามีกฎหมายข้อหนึ่งที่ปกป้องเสรีภาพของบุคคลนะคะ เออ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา๓๐๙ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนถูกผู้ข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นเขาไม่เต็มใจเล่นด้วยแหละ
ไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นต้องระวังโทษ
คุกไม่เกินสามปีเอาง่ายๆคือถ้าคุณทำอะไรที่มันเป็นการขืนใจคนอื่นบังคับผู้อื่นหรือเขาไม่ได้เต็มใจคุณโดนติดคุกสามปีอันเนี้ยเอาง่ายๆ
หรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

ก็เรียกว่ากฎหมายดังกล่าวนี้นะคะข่มขืนใจผู้อื่นหมายถึงว่าการบังคับให้ผู้อื่นกระทำหรือไม่กระทำ

จะไปเข้าขายนี้ถ้าเราไปปะแป้งเขาที่เขาไม่ต้องการ
ก็คือมันเป็นการริดรอนเสรีภาพของผู้อื่นนั่นเองนะคะ
คุณซินดี้คุณซินดี้นางแบบเขาก็ออกมาลนลงอย่างหนึ่ง

อย่าไปโทษว่าผู้หญิงจะแต่งตัวโป๊อย่างเดียว

ถึงเขาจะแต่งตัวยังไงก็แล้วแต่นั่นเป็นสิทธิ์ของเขา
ก็จะโทษกันตลอดว่าผู้หญิงแต่งตัวล่อเป้า

เราก็อยากจะเตือนว่าบางทีก็เยอะไปไหม

แต่มันไม่งามนะจ๊ะดาลิงมันไม่งามดาลิงจ๋า

ก็จะเป็นสถิติที่เขาทำกันมาทุกปีกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
วันสงการคนเขาคิดถึงวันสงการเนี่ย
ทุกคนคิดอย่างแรกเลยปีนี้คือเล่นน้ำสงการ

แล้วก็มีการลดน้ำขอพรผู้ใหญ่เนี่ย

คือจะสาดน้ำหกสิบสี่ นะครับแต่ก็
กลับบ้านแปลกอยู่อย่างหนึ่ง

นี่จากตัวอย่าง สามพัน กว่าคนนะฮะ
เดี๋ยวต้องออกไปดูในกรุงเทพที่ยังแน่นอยู่ไหม เขาบอกว่าเนี่ยคน คนไม่ค่อยได้ ก็เบาบาง
ก็มันอาจจะแออัดอยู่ในกรุงเทพ
แต่ปีนี้คนที่เขาบอกกลับภูมิลำเนาเนี่ยกลับน้อยลง

ปีนี้ก็ สามสิบเก้าจุดสามห้า เอง

ใครอยากเล่นอะไรทั้งนั้นหนูว่า กระแสละครเรื่องเดียวมัน
เปลี่ยน อยากให้อยู่เป็นนานนะแต่งในเทศกาล
บอกว่าคนไทยปีนี้อยากเล่นน้ำสงการเป็นเรื่องปกติแล้ว
แต่อยากจะทำบุญตักบาทมากขึ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะ หกสิบเก้าจุดเก้าสาม แล้วก็อยากจะไปส่งน้ำพระนี่คือ หกสิบสี่
สาธุ แล้วก็อยากจะไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เนี่ยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากจะเล่นน้ำสงการปีนี้อาจจะน้อยลงเพราะว่าเหลือแค่สี่
ห้าเปอร์เซ็นต์เอง มันเกินครึ่งอยู่แล้ว เดิมมันหกมันเกินครึ่ง
แล้วก็ปีนี้อยากจะไปพบปะสังสรรค์ครอบครัวเนี่ยก็สี่สิบเอ็ด
เขาก็อยากจะถามว่าอยากจะเล่นน้ำสงการกับใครมากที่สุดอันนี้ต้อง
อันดับหนึ่งเป็นใครคะไม่พลาดถ้าพลาดเดี๋ยวแกจะอารมณ์เสียพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ใช่ณเดชน์เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ติดอ้ำพัชราภาไม่ติด No อ้ำไม่ติดได้ไง
มีการเปลี่ยนแปลง เบอร์สองใคร นะฮะ
เบอร์สองและสามคือคู่พระนางคู่ขวัญจากละครยอดฮิตคือโป๊ปกับเบลล่า

ปีนี้ต้องยอมทุกอย่างจะต้องเบรกให้เขาจริงโป๊ปกับเบลล่า
อันดับที่สี่ก็บอกก็อันนี้ก็อะไรไง
คือผู้ว่าแล้วก็ญาติเคารพที่ผู้ใหญ่
เขาบอกแต่ปีนี้ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเจ็ด เนี่ยคนอยากจะไปตักบาทเสริมเสริมดวงชะตาให้กับชีวิต

แล้วก็จะมาส่งน้ำพระขนทรายเข้าวัดก่อเจดี
แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าปีนี้คนไทยนะ
เขาบอก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากจะเล่นน้ำแบบโบร่ำโบราณ
อยากจะใส่ชุดไทยเล่นน้ำตามการะเทศะ
อยากจะรักษาประเพณีของคนไทย
คุณดูสิหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บอกอยากจะทำแบบไทยเดิม
อยากจะแต่งกายด้วยผ้าเขามาผ้าประจำถิ่นเนี่ยเยอะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
แล้วก็ที่แน่นอนคือร้อยละยี่สิบเก้าก็ถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะอยากเตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มชุดใหม่
ไว้ให้บิดามารดา เนาะ แล้วก็ให้หรือสวมใส่ในการรดน้ำขอพรคือ อู้น่า รัก
ทุกอย่างใน แบบเดิมเนี่ยกลับมาอีก ไทยด้วยชุดใหม่ด้วย
แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกปีนี้คนอยากจะไปเล่นสงการเยอะกันที่ไหน
คนบอกกลับไปเล่นที่บ้านของใครบ้านของมันอยู่แล้วอันดับหนึ่ง

นอกจากบ้านใครบ้านมันคือเดินทางกลับไปที่นั่นที่ไหนก็กลับไปที่นั้น

ข้าวสาร สีลม แต่ ก็ไม่ให้เล่นไม่เล่นแป้งนะข้าวสารเนี่ยเป็นเรื่อง

แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ยังเป็นจังหวัดที่
คนอยากไปเล่นสงการกันอยู่
ตั้งแต่พี่เด็กเลยนะมดดำ โอ้ยไม่ต้องตั้งแต่ทุกทุก
อายุทยาประวัติศาสตร์วัดชัยวัฒนาราม
แล้วว่าต้องมีลบบุรีติดมาแต่อาจจะแบบว่าคะแนนน้อยกว่านิดนึง
แต่สิบหกเมษาหวยออกแน่นอน
คือไม่มีการหยุดว่าอย่างนั้นเถอะ สงกรานต์หยุดกันจริงแต่ว่ากองสลากบอกว่าไม่หยุดนะอีกสามวัน
เพราะว่า สิบหก เมษาก็วิเคราะห์ตัวเลขกันต่อ
เราวิเคราะห์ตัวเลขกันต่อ ข่าวแปลกๆทั่วไทย ได้

เรามาวันนี้แหละ ทยอยวิเคราะห์ท่านไปเรื่อยๆ
เอาอย่างนี้มาอันแรกเดี๋ยวกลับมาเล่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เอามากลับมาข่าวใส่ไข่วิเคราะห์กันไปเลย หกวันเศรษฐกิจแห่งชาติฮะ
ความหวัง วันเศรษฐกิจแห่งชาติ
เราขอสักนิดนึงวันนี้เราไปที่บ้านดุงหน่อยจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเขารายงานมาจากสารปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุมมาเนี่ยเป็นสารดั้งเดิมเลยนะฮะ
ก่อนจะย้ายไปอยู่ภายในเกาะคำชโนธในปัจจุบันนี้
ชาวบ้านตะบนบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเนี่ยก็สการะบูชาปู่ย่าตายายกันมาพอสมควร
ต่อมาชาวบ้านดุงได้ทำพิธีย้ายศาลปู่ศรีสุโธ และย่าประทุมมา
ขึ้นไปไว้ภายในเกาะเนื่องจากตรงนั้นเป็นที่รุ่มต่ำ

ชาวบ้านนักท่องเที่ยวคนอาจจะยังไม่รู้จักเนี่ย

คนก็เลยจะไปไหว้เฉพาะตรงที่ในเกาะ
แต่ที่จริงตรงนี้เขาบอกเป็นสารดั่งสารเดิมเลย
อยู่ห่างจากเกาะคำชโนธไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณครึ่งกิโลเมตร

อู้ตายแล้วทราบ กันเท่านั้น เฮโรกันไปเลย แห่กันไป
โดยเฉพาะคอหวยนี่ไปกันสู้ตายเลย
พ่อค้าแม่ค้ามีการจำหน่ายลอตเตอรี่นี่ไม่เคยขาดกันอยู่แล้ว ตรงนั้น

นะฮะก็แต่ก็ไม่วุ่นวายเหมือนในเกาะคำชโนธอะนะ
แม่ค้าลอตเตอรี่คนหนึ่งที่จำหน่ายอยู่ที่ศาลปู่ศาลย่าเนี่ย
บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อคืนนี้ปู่มาเข้าฝัน
บอกเลขเด็ดเลยกับตัวเอง

แต่คราวนี้แปลกมากไม่ใช่สามตัวมาบอกถึงหกตัว

ถูกแม่ทำไมมันเท่ากับตัวเลขในสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยทีเดียว
หรือปู่ย่าจะไม่ให้เล่นหวยใต้ดินเนี่ยคราวนี้
ให้ไปซื้อหวยแบบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ปู่เลยมาเข้าฝันหกตัวเต็มนะ
พอตื่นขึ้นมาตกใจ

หาปากกามาจดก่อน เดี๋ยว ลืม เดี๋ยว ลืม

จดสักนิดตนคิดว่านี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปู่มาให้โชคแล้วมาแน่นอนแล้ว
โดยเลขที่ปู่เข้าฝันเนี่ยหกตัวที่จำได้
ลุกขึ้นมาจดเท่าที่จำได้นะเท่าที่จำได้นะ

แล้วต่อลงมาข้างล่างคืออะไรอะ ไม่รู้อันนั้นไม่เกี่ยว
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยฝัน
เขาบอกแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยฝัน
แบบว่าเอาจริงนะเพิ่งเป็นการฝันครั้งแรกที่ครบหกตัว

ขอยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแบบจริงจัง
จะไปหาเลขหกตัวตรงเป๊ะ

แผงที่รับเนี่ยก็ไปตอนที่เดินหาทั่วอุดรเนี่ยก็
ยังหาไม่เจอก็เขียนไว้
เขาบอกว่าใครเขาเขียนไว้ติดแผงเลย
ใครจะซื้อก็ซื้อนี่ปู่เข้าฝันปู่เข้าฝัน

หลังนี้อุดรไม่ค่อยถูกบ่อยแล้วนู่น

แม่อุดรคุณต้องทำสถิติรางวัลที่หนึ่งหน่อยนะ

เมื่อก่อนอุดรเป็นเมืองคนที่คนถูกหวยเยอะที่สุด

เรือหลวงพ่อเกลี้ยงขึ้นจากน้ำ

จากนางสาวพรฤทัยเวทวิทูลนะคะ
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรี
บอกว่ามีชาวบ้านที่อยู่บริเวณท่าเรือข้ามฝากวัดเฉลิมอาจ

ขอร้องให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยกู้ซากเรือโบราณ
จมอยู่บริเวณท่าเรือข้ามฝากมานานกว่าสามปี
ซึ่งมีชาวบ้านหลายคนที่ฝันคล้ายกันนะคะ
บางคนก็ฝันเห็นพระโพธารามคณรักษ์

อดีตเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเฉลิมอาจ
มาบอกว่าให้นำเรือขึ้นมาจากน้ำ
แล้วนำไปไว้ที่วัดให้ที

เพื่อความสบายใจทุกคนก็ต่างพร้อม

ว่าจะนำเรือลำนี้ขึ้นมาตามความฝัน

ซากเรือจมน้ำอยู่บริเวณข้างท่าเทียบเรือข้ามฟาก

ดึงเรือขึ้นมาใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงจ้ะ
สามารถที่จะนำเรือขึ้นฝั่งได้สำเร็จ ใช้แรงคนหมดเลยนะ

เรือดังกล่าวทำจากไม้ยาวประมาณสิบเมตรมีสภาพเสียหายไปแล้ว
เหลือเพียงแค่ครึ่งลำมีดินโคลนตะไคร่น้ำเกาะทั้งลำเรือเรือใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สองเมตร
นายสมคิดแก้วหอมอายุหกสิบสองปีเปิดเผยว่าเมื่อหนึ่งปีก่อน
เห็นแม่ย่านางประจำเรือลำนี้แหละบอกว่าตอนนี้เนี่ยลำ
บากแล้วก็หนาวมาก อยาก ขอให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำแต่นางอยู่ใต้น้ำอะเนาะ
น้องชายก็ได้นำเรื่องดังกล่าวมาปรึกษากับคนในครอบครัว
เพื่อความสบายใจทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่า
จะนำเรือลำนี้ขึ้นมาตามความฝัน
ซึ่งจะนอกจากน้องชายของตนแล้วยังมีชาวบ้านอีกหลายคนในระแวกนั้นนะคะ

ด้านนางสุรีสุวรรณประเสริฐอายุ แปดสิบสี่ ปี
อดีตคนขับเรือลำนั้นค่ะแปดสิบสี่ปี

เผยบอกว่าเรือลำนี้ชื่อไอตัน

เดิมเป็นเรือที่มีผู้มีจิตศรัทธาหลวงพ่อเกลี้ยงนำมาถวาย
เนื่องจากว่าสมัยก่อนถนนหนทางยังไม่สะดวก
การข้ามฟากแม่น้ำแม่กลองก็ทำได้เพียงการใช้เรือ
ที่ขับเรือเนี่ยนางสุรีอายุแปดสิบสี่ปี มันไม่ไม่ไม่

อะเดี๋ยวเราจะไปที่นี่ด้วยตัวเองเพราะเป็นบ้านของแม่

งั้นมาดูทหารเรือกันบ้างนะคะ หมู่ทหารหมู่เรือของทหารเรือไทยอันนี้ก็ไปทางเรือ
ถึงท่าเรือพระศรีฮนุวิวที่กัมพูชา

หมายให้นาวาเอกประพลหารภัยบูลได้
เป็นรองเสนาธิการทัพเรือภาคหนึ่ง

เรือหลวงกระบี่เนี่ยออกเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ย

ท่านนาวาเอกประพลท่านเป็นประธานจุดประทัดถวาย
แด่พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอพระองค์เจ้า
อาภากรเกียรติวงศ์หรือว่ากรมหลวง
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตียนะคะ
เมื่อสิ้นเสียงประทัดจุดถวายเรียบร้อยแล้วผลออกมาคือ

เลขก็มา เลยหนึ่งพันนัดสะบัดออกมาว่า
สมหวังราบรื่นแล้วหมายเลขที่ผ้าแดงนั้นคือไม่ไม่

แต่ว่าเลขนี้ไม่เหมือนไงเพราะจุดให้เสด็จเตีย

หัวหน้าชุดเดินทางมาเห็นท่านก็เก็บไว้ดูคนเดียวกันไรอยู่

และให้ท่านอนุศาสนาจารย์ของกองทัพเรือภาคที่
หนึ่งเนี่ยนำมาประกาศต่อหน้าแถวผู้ที่ร่วมเดินทางมา
ทุกคนที่มายืนรอนั้นมีเรื่องนี้ด้วย

อันนี้เขียนไงเขียนว่าสมหวังลาบลื่น
แล้วก็มีหมายเลขด้วยเพราะมีเขียนหลายอัน

แต่อันนี้คือสมหวังราบรื่นแล้วหมายเลขสามห้าศูนย์และเก้าห้า
แล้วแต่เพราะเราเลือกไม่ได้ข้างในถูกต้องไหมล่ะ
นี่นะที่เรานำเสนอเรื่องนี้เพราะอันนี้แหละค่ะ
หวังราบรื่นนะคะสมหวังราบรื่นสามห้า สมหวัง ราบ รื่น สมหวังแล้ว ก็ราบรื่น

ถ้าวันจันทร์ที่สิบหกส่วนมากก็จะเป็นเลขต่ำ
ต่ำจากห้าลงมา แต่เมื่อกี้มัน
หลอกให้กูซื้อดีดี เมื่อกี้เก้า

รอให้อาจารย์รักให้อาจารย์รักให้ให้แม่นถูกมาห้างวดแล้วนะ
เขาดองนางไลฟ์ไงนางจะไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ
จริง ในเพจเขาเหรอ ในเพจนางชอบไลฟ์
ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า อันนี้จากกรณีโซเชียลครับแชร์ปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎ

เหนืออุโบสถที่กำลังสร้างใหม่ของวัดทุ่งรวงทองตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุน
จังหวัดพยาวนู่นดูสิ ดูสิ

ซึ่งเป็นเอาจริงเป็นวัดโบร่ำโบราณเนี่ยมาพันกว่าปี
โดยรอบพระอุโบสถมีพญานาคสีขาวล้อมรอบ
ซึ่งโบราณเชื่อว่าพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นแสงแห่งชัยชนะ

จะช่วยให้เป็นบ้านเมืองหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้

ทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นเนี่ยอู้ต่างเชื่อ

อันนี้เห็นชัดจริงอันนี้เห็นชัดจริง
ในขณะเดียวกันคนที่ดูแลวัดพร้อมกับชาวบ้าน
ได้มาทำบุญที่วัดตรงกับวันพระ
ก็ต้องตะลึงกันแหละเห็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า
ปกคลุมบริเวณวัดทุ่งรวงทองนะครับ

ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่พันกว่าปี

เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นวัดร้างน้อง
ก็คณะสงฆ์ชาวบ้านตำบลทุ่งรวงทองเนี่ย
แล้วก็กรยานมิตรสายบุญเนี่ยทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ย
ตลอดจนต่างประเทศมาร่วมบูรณปฏิสังกร

แล้วก็ปั้นรูปพญานาคสององค์ล้อมรอบพระอุโบสถ
โดยพญานาคสององค์นี้ก็คือปู่ศรีสุโธกับย่าปฐุมมา

เขาก็เอาเลขนี้มาตีแองจี้
ความยาวความยาวของพญานาค
สองอันเนี่ยความยาวหกสิบเมตร
ล้อมรอบอุโบสถ
นะแต่ก็ที่แปลกคือพญานาคทั้งสององค์เนี่ย
สีขาวเป็นแนวยาวล้อมรอบ

หกศูนย์ศูนย์หกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดสามตัวหรือคุณแม่
เมื่อกี้ของเออเมื่อกี้ของเรือว่ายังไงล่ะ

ของเรือมัน อ๋อเรือเรือนี้สามสามห้าศูนย์
อันนี้ของหนูก็มี

ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงกันเลยท่านผู้ชมอยู่ที่ดวงของท่านแหละ
สติมาปัญญาเกิดถ้าสติเตลิศก็หมดตัว
แน่ไหว้พระไปไหว้พระไปไหว้พระเถอะจะดี
แต่ตรงนี้นะปู่เข้าฝันให้เลขหกตัว
อันนี้ของมดดำก็ไม่มีเลยนั่นหนึ่งแปดสอง
ปู่เข้าฝันบ่อยฉันก็บางทีฉันก็งงนะเธอ

อีนี่ ไม่ทำไมทุกคนฝัน

ฝันกันหมดเลยบางทีฉันก็งงนะเธอ
พี่เคยฝันเห็นไหม ไม่เห็นจะเคยเห็นเลย

ทำไมคนนั้นก็ฝันคนนี้ก็ฝันอะไรอย่างเงี้ยฝัน

นี่คนแรกฝันหกตัวนี่แต่อันนี้เขาไม่ได้เข้าฝัน

แล้วก็แบบว่าทำเป็นพญานาคหกสิบเมตร
แต่วัดสวยจังแล้วพญานาคนั้นแปลกมาก

ปกติเห็นเป็นขั้นบันไดนะใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงสงกรานแบบนี้เนี่ย

ทำยังไงให้มันดูเป๊ะเด่นเด้งแล้วก็สวยโดดเด่น
พี่ต้องระวังเรื่องนี้ช่วงหน้าสักครู่เดียวคุณผู้ชม
เอามาสงกรานอย่างนี้จะเลือกพร็อพ
หรือว่าแต่งตัวยังไงให้แบบออกไปข้างนอกแล้วคุณ

เผื่อมีใครต้องแต่งตัวสุภาพ

ก็หมั่นนะคุณแม่บางทีแบบว่า โอ๊ยกลัวดำฉันต้องกลัวนั่นแต่ใส่สั้นมาเพื่อเอาน้ำสาด หมั่นคือหมายถึงว่าอยากจะเข้าไปหา
นะเอาเลยอะสาดแรงเลย หมั่นไส้เขาเหรอหรือว่าอะไร
เพื่อหนูหนูไปใส่ เขากลับไปเล่น พรุ่งนี้หล่อนเล่นน้ำที่ไหนยายแองจี้

แซวพี่อุ๊บดูสิเอ้าไม่จริงเขาบอกว่ามกรากุมภาหรืออะไรแบบนี้เนี่ย
ฮาไวน์ก็จะมานะคะส่วนใหญ่คนก็จะแบบว่า
หันมาลองดูว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไรออกไปข้างนอกดี
แต่ว่าจะใส่แล้วให้กลืนไปกับฝูงชนมันไม่ดีหรอก
มันต้องทำยังไงให้ออกไปข้างนอกแล้วมันดูเด็ด
โดดเด่นแล้วก็สวยงามเอาให้ปัง
ถ้าเกิดว่าไม่ปังเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านคุณผู้ชมค่ะ
ข้อที่หนึ่งวันนี้เรามีไอเดียจะให้ใส่เสื้อฮาไวน์
แล้วกลืนกับฝูงชนมีพ็อปเสริมเข้าไปสิคะ
หนึ่งเมคอัพให้มันสะดุดตาเข้าไว้

เมคอัพอะช่วยอยู่ วันนี้ที่แบบว่าใครๆก็เหมือนกัน แต่งไม่เป็น
เราจำเป็นต้องหาความแตกต่าง

นั่นผู้ชายไงอันนี้พูดถึงสาวก็แล้วกัน
อาจจะแบบว่าลองเปลี่ยนสีปากให้เป็นสีแซ่บไหม
อย่างเช่นสีแดงสีส้มสีม่วง
เอาให้สุดไปเลยก็น้ำเงินไปเลยคุณผู้ชม
คือวิ่งเดินออกมาปุ๊บทุกคนเห็นปากมาก่อนอะไรแบบนี้ไง
ให้ดูผิวก่อนนะถ้าเจ๊เจ๊ทาสีน้ำเงินเนี่ย
คนต้องคิดว่าเจ๊เป็นลมหรือไม่ก็แบบว่า

ปากเขียวแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามันแปลกเกินไปสู้ไม่ไหวอย่างนี้ก็แล้วกัน
ลองหาสติ๊กเกอร์หรือว่ากากเพชรไหมคะ

เล็กก็ติดเข้าไปไงให้มันน่ารัก
แปะหน้าไปให้คนแบบขอโดดเด่นนิดนึง

โรยเลยเอากากเพชรที่เขาไว้
อ๋อคิม ไม่ หล่อนไม่กลัวหล่อนไม่กลัวเขาสาดน้ำเหรอกากเพชรติดอะมันหมด เออ เชิด
ไปแล้วไปก็ถือโคมแฝกไปด้วย ไอ้ที่หล่อนอย่าไปเต้นโยงโยงโยงโยงโยงนะหล่อนชอบออกไปเต้น
ยงยงยงยงยง กากเพชรแล้วก็แบบว่าพอดี สามทุ่มไม่ไหวคือซีดเวอร์ น้ำน้ำสาด
ไม่บางคนบอกว่าออกไปเล่นน้ำอีกหนึ่งปัญหาคือผมพัง

บางคนก็แก้ด้วยการหักเปียเข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้แบบนี้น้ำมา

นี้ ไม่ไปไหนเลยเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดถักเปียให้มันหลากหลายรูปแบบซิกแซกเข้าไปค่ะ จะทรงก้างปลาจะทรงหางอะไรเอาให้แน่น

เล็กมาใส่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแว่นตากันตายค่ะ เขาเขียนอย่างเงี้ยแว่นตากันตาย อะไรนะ
แว่นตากันตาย บางทีเนี่ยแว่นตามันก็ช่วยได้นะพี่นะ หาที่มัน รูป ทรงเก๋ มองนะหนู ใช่ใช่ใช่ไม่งั้น ตาแดง
เก๋อะไรแบบนี้ ไง ก็หา ให้มันดู แปลกแล้วก็แบบ อันนี้ของ ชม อันนี้ชมพู่ คุณแม่ เล่นน้ำตั้งแต่แปดโมงถึงสามทุ่มมาคุณแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ บางคน บางบ้างเป็นน้ำบาดาลคือเหม็นแบบคือที่ไหนเรียกว่าเหม็นตมคุณแม่คือมันจะกลิ่นแบบบาดาลคือแบบเสื้อเหม็นตม น้ำเข้า ตา เหม็นอะไรนะ เหม็น ตมเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะขับรถกระบะเล่นทั่วกรุงเทพ

เหม็นตม เหม็นตมเหรอ ไม่ต้องไปติดเสื้อทั้งวัน

พี่ก็ใส่แว่นไปสิกลางคืนน่ะเก๋ๆ

บางทีคนสาดโค้มเข้ามาเอาไม่ต้องแพงไปนะคุณผู้ชม

มันเป็นสุญญากาศ พจน์อานนท์เธอ ไปเล่นกับพี่เหรอ?

เราจะอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำกรดนะไม่ใช่น้ำเปล่า

ฉันจะอยู่กันกับพจน์อานนท์ ฮะเพิ่งเจอกัน ไปร้านไข่เจียวน้องเลย

อุ้ยขอรดน้ำดำหัวเลยค่ะสาดปุ้มน้ำซีด ปีนี้ฉันจะเที่ยวกับพจน์อานนท์ ไม่ไปกับพี่แน่นอนเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสามข้อเอาสบายๆ ต้องระวังเรื่องน้ำจริงๆค่ะ เท่านี้เหรอ ก็นี่แต่เรื่องลูกตานะจริงเลยนะถ้าจะไปเล่นใส่แว่นกันน้ำไปเลย

ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาการใส่ชุดไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ย

เมื่อบุเภสันนิวาสเนี่ยใกล้จะลาจอหรือลาจอไปแล้ว

สิบเอ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็มีไฮไลท์เดี๋ยวมีอีก ช่วงนี้

แล้วก็ถือว่าเป็นการแบบฟื้นของช่องสามเลย

สิ่งที่หนึ่งที่เขารู้มาเนี่ยเขาทำภาคสองแน่
เขาทำภาคสองเหมือนตอนนั้นเห็นไหมตอนแรงเงาเนี่ย

แรงเงาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยบุภเพอะ

ก่อนไงคุณรอมแพงใช่ไหม หรอ

แต่ว่าพล็อตแล้วว่าจะเป็นเรื่องของรุ่นลูกรุ่นอะไร จะได้ต่อ

คือล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าแฟนละครเรื่องนี้เตรียมเฮกันก็คือ
รอมแพนเขาเขียนเตรียมเขียนอย่างที่คุณบอกว่า

เรามาลุ้นอีกทีแต่ก็จะทำเป็นละครเวทีแล้วก็ภาพยนตร์แล้ว น่าทำนะ
ส่วนแปลนิยายเนี่ยก็จะตอนนี้จะแปลเป็นภาษาจีน
ภาษาอังกฤษแน่นอน นะฮะแต่คงใช้เวลาในการแปลนานพอดู ยังเพราะยังไม่นิ่ง
ด้านซีรีส์จีน ตอนนี้ซีรีส์จีนมาติดต่อบุภเพสันนิวาสตอนนี้ มา
บริษัทใหญ่ อยู่ที่ว่าจะเลือกใคร ห้า บริษัทใหญ่
น่าจะทราบผลนี่แหละภายในหลังสงการเนี่ย
ว่าจะขายให้กับบริษัทจีนประเทศไหนที่เขาจะเอาไปสร้างเป็นบุภเพสันนิวาส
พรมลิขิตอย่างที่พี่พูดเนี่ยพอตเนี่ยตอนนี้ยังไม่นิ่ง

ฮอตยังไม่นิ่งเป็นยุคของพระเจ้าท้ายสระนะฮะเป็น
มาอีกสองราชการถูกเราเราสังเกตไหมว่าละครเรื่องนี้

เรื่องอะยังไงมันต้องสนุก มาดูเรื่องดีๆของดีเจต้นหอมนะ ต้นหอมเนี่ยทำงานในวงใช่จริง ทำไมคะพี่ต้นหอม
การมานานเลยนะเออแต่นางหน้านางดูเด็กตลอดเวนะ ไม่เกี่ยว ทีนี่ของพี่หอม นี่ นางเป็นเจ้าของเอ็กทีน นี่แหละบูชาอีกหน่อยหอม
จะต้องบูชาเอ็กทีมบ้านหลังนี้ของมันก็มาจาก เอ็กที ใช่ จะให้ดูบ้านของต้นหอมนะฮะหลังจากที่ออกอีเวนต์เป็นพิธีกรต่างๆ เล่นไอ้นู่นไอ้นี่
คือทำทุกอย่างแหละในวงการ ตอนนั้นไม่รวยหรอกตอนนั้นยังไม่รวยหรอก
แล้วก็เก่งเออแล้วก็มาทำยาเขาเนี่ยใช่ไหม
อันแรกก็คือดูแลน้ำหนักอันนี้ก็เป็นผิว
นี่คือบ้านหลังใหม่ของต้นหอมนะคะ

ต้นหอมเขาก็โพสต์ลงโพสต์ลงไอจีเขา
บอกเลยว่าบ้านหลังนี้อลังการสุดพลังใหญ่โตกว้างขวางมากแล้ว
แล้วคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเล็กไปขนาดอะไรเห็นไหมเห็น
เห็นสัดส่วนของคนที่ยืนไหมคือใหญ่จริง

มาจากเบเนดิกสตูดิโอ เบเนดิก ชอบบ้านสไตล์

สตูดิโอแล้วก็บอกว่ามีหลายมุมต่างนานาไว้ถ่ายรูปได้เยอะแยะ คนเราเนี่ยคุณลองดู

ก็บอกว่าเมื่อก่อนหนูก็ต้องไปเช่าบ้านเช่าอยู่

ลูกโกะเนี่ยไปตัดจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
บ้านทาวน์เฮาส์กับรูปรถเบนซ์แล้วก็ติดเอาไว้
แล้วก็จ้องทุกวันว่าวันหนึ่งหนูจะต้องซื้อรถเบนท

จะต้องซื้อมันบอกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละมันตัดตัดตัดตัด

ต้นหอมไปดูที่ตรงนี้พร้อมกับแบบนะ
คือซื้อไว้แหละแล้วก็ค่อยผ่อนไป
ยังเป็นแค่พิธีกรเป็นแค่ดีเจเริ่มต้น

บางทีคนเราเนี่ยหลังสงการคุณลองดูตั้งแรงบันดาลใจ

ฉันเห็นไอ้สองคนนี้แล้วฉัน มันทำได้จริง
แล้วบ้านที่คุณแม่ใหญ่คุณแม่มองจากรูปอะไรอะคะ?

ฉันยังต้องยอมเพราะอันนั้นมันของพ่อไงของตัวฉันเองไม่มี
เขาเรียกว่ากฎแห่งแรงคุณแม่ต้นไม้ที่บ้านคุณแม่มดนะ
ซื้อมาปลูกนะโอ้โหต้นย่าญี่ปุ่นหรือต้นที่เขาปลูกนะ
แซะกันแบบเป็นตารางเมตรต่อตารางเมตรเลยนะ

บ้า สุดยอด

สระว่ายน้ำติดกับริมน้ำคือกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เออเอออันนั้น

แล้วก็มีเรือเรือร่องพาคนข้ามฝากไปด้วยโลด
ออกรายการได้ไงกลับบ้านเรารักรออยู่ไง
แกทำงานแล้วแกซื้อที่แทบจะทั่วทุกจังหวัดประเทศไทยแล้ว

ไม่อยากลำบากตอนแก่ แต่มีแต่บ้านนะเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้านผู้ชายหมด ทั้งบ้านคือเป็นแบบแนว

พ่อกับย่า ช่วงหน้าช่วงหน้า ไปไปช่วงหน้าช่วงหน้าน้องปีใหม่กับแม่แอฟ

จะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังรักระหว่างค่ายคือใบเฟิร์นกับท็อปจรน คือนานๆถึงจะมีรูปคู่นะ
แต่บอกเขารักกันดิบดีดีจังดีงามทั้งคู่เลยนะฮะ
ตอนนี้นักข่าวก็จะไปถามว่าช่วงนี้เป็นไงคือช่วงนี้เหมือนเงียบไปแล้วก็ไอจีก็ไม่ลงรูปกันและกันใช่ไหม
Happy ค่ะ happy แต่เวลาโอ้ยสวยจัง เขาไม่ แต่นางไม่ค่อยเปิดเนาะ นางรวย
นาง รวย นางบอกว่าเวลาเจอกันน้อยมากเพราะว่าใบเฟิร์นถ่ายละคร แล้ว เขาก็ไม่ได้น้อยด้วยงานเขาก็เยอะแล้วก็จะสบายๆกันเป็นส่วนใหญ่ อืม
แล้วก็เคยมาหาเราที่กองไหมไม่เคยค่ะเราทำงานของเรามีแพลนต่อเนื่องและต่างคนต่างทำงานเยอะ
จะมีเราแค่ในกองแล้วก็เราไม่ได้ว่างตัวเองก็ไม่ได้ไปกองเขาใช่ไหมฮะเราต่างคนต่างก็ไม่ได้ชอบให้ใครไปวุ่นวายในกอง
เออก็ถูกนะมันก็ดึงสตินะบางทีใช่ไหม ไม่เคยนี่มาทั้ง ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ concentrate ไม่เคยมีใครได้ไปอะค่ะสักคนนะ
ยังไม่ได้แพลนนะคะเรื่องจะไปไหนด้วยกันเนี่ยปกติก็จะมีสวัสดีผู้ใหญ่นะช่วงสงการอย่างเงี้ยเออก็น่ารัก
ท็อปเกริ่นว่าจะชวนเราไปรดน้ำหัวผู้ใหญ่ที่บ้านเขาด้วยใช่ไหมจริงๆไม่ต้องไปวันสงกรานต์ค่ะถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปไหว้ผู้ใหญ่ของกันและกันอยู่แล้ว
ดูพิเศษนะที่เขาจะพาเราเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่โชคดีที่บ้านใบเฟิร์นกับบ้านเขาเป็นคนที่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อยู่แล้ว
มองว่าเป็นประเพณีที่สำคัญ ยังไม่ได้ดูคิวจะไปวันไหนถึงวันไหนคิดว่าถ้าว่างก็ไปแหละค่ะ ตอบได้เรียบร้อยมาก ค่ะ
พี่พี่ไปรดน้ำดำหัวใครไหมคะ แล้วพาใครไปปะคะ ไปหาพ่ออยู่กับพ่อ ไม่มีค่ะอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านนนท์เนี่ยแหละค่ะ
มีพาใครไปหรือเปล่า ไม่มีใครไปนะคะ อยากให้มีภาพหลุดในไอจีนะคะ คุณหนุ่มตามดูเลยนะคะ ไม่มีค่ะ เออ เดี๋ยว
ก็เนี่ยวางแผงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นผลงานถ่ายแบบของเขานะดู
เห็นไหมปีใหม่ก็จุงมือกับคุณแม่ไป
นิตยสารแพรว

ไม่เคยเห็นแอปนั่งท่านี้มาก่อนในชีวิต
ขอดูอีกทีใกล้ๆว้าว ใช่

เพราะปกติพี่แอฟจะแบบว่าไม่เคยโพสต์อย่างนี้ใช่ไหม
เรียกว่าไปลองซื้อหนังสือมาดูค่ะ
ตอบชัดเจนในทุกเรื่องเลยทุกความรู้สึกในเวลานี้ของคุณแม่สุดสตรองคนนี้ล่ะค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับของสาวแอฟนะคะแล้วก็น้องปีใหม่ห้ามพลาดเลยนิตยสารแพรว
เล่มนี้วางแผงเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนแล้วเรียกว่าเป็นเซตถ่ายแบบที่น่ารักมากๆ

เมื่อก่อนนี้ช่วงหน้าร้อนเราจะต้องดูว่าดาราเนี่ยใครจะมาใส่ชุดว่ายน้ำเนอะเมื่อก่อน อ่าถู
ทุกวันนี้ไม่ต้องดูเพราะว่าดาราเนี่ยก็ใส่กันเองแล้ว

มากกี้กับป๊อกพัดสอนกรเนี่ยที่เพิ่งแต่งงานกันไปเนี่ย
ความหวานที่ค่อยเพิ่มขึ้นเห็นไหม ภูเก็ตแน่นอน

เกาะอะไรก็เห็นอยู่

ดูเอาเองแล้วกัน ตั้งกล้องถ่ายเองหรือใครถ่ายให้

ทริปนี้มากกี้กับป๊อกเนี่ยก็ทั้งหวานทั้งแซ่บ
โดยเฉพาะมากกี้เนี่ยสวยแซ่บในชุดว่ายน้ำจริงอยากเห็นนะ

บิกินี่บิกินี่ค่ะท่านผู้ชม
ป๊อกเขาก็เล่นกล้ามนะก็กล้ามงามอยู่

เสาร์อาทิตย์นี้มีความสุขไปเที่ยวไหนกันระวังด้วย
ขอให้มีเลขที่เราใบ้กันไป

ราศีธนูกับราศีเมทุน
อย่าโลดผลมากอย่าโลดผลมากเตือนไว้ก่อน
แต่คุณอดทนไปจนถึงแค่วันที่
ยี่สิบหก ด้วยความหวังดีจากรายการมูไนท์

ธนูกับเมถุนเขาแรงอยู่

ไปกันก่อนครับสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ